เรื่องนี้เป็นเรื่องของความรุนแรงด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วก็เป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้นในครอบครัวจำได้ไหมคะ
คราวก่อนเนี่ยสามีเนี่ยคือถูกภรรยาบ่น
แล้วก็เก็บเอาไว้จนทนไม่ไหว
เอาปืนมายิงฆ่ายกครัวครับนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย
เกิดขึ้นระหว่างพ่อกับลูกค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วพ่อที่เก็บความไม่พอใจเอาไว้เนี่ย
ก่อเหตุยิงลูกชายตัวเองเสียชีวิตค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์สลดใจที่เกิดขึ้น
ในครอบครัวนะคะในพื้นที่หมู่หกอำเภอวิเศษชายชาญ
จังหวัดอ่างทองคนที่เสียชีวิตชื่อว่านายวินัยหลาบงาม
อายุสี่สิบแปดปีค่ะก็ตอนแรกเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิเศษชายชาญ
แต่ว่าไม่ทันนะคะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนคนก่อเหตุคือนายละมัยหลาบงามอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นพ่อแท้ของผู้ตายนี่แหละค่ะตอนที่ตำรวจไปก็นั่งอยู่ในบ้านนะคะ
ตำรวจก็เข้าจับกลุ่มแล้วก็ยึดอาวุธปืนลูกซองยาวที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
แม่ของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายละมัยมีปากเสียงกับลูกชาย
พูดจาไม่เข้าหูกันแล้วบันดาลโทษะ
ก็เลยก่อเหตุเอาปืนยิงลูกชายตนเองเนี่ยก็คือต้องพาลูกส่งโรงพยาบาล

ใส่กุญแจขังนายละมัยไว้ในบ้านก่อน

ก็ทำหลายอย่างมากในช่วงเวลานั้นนะคะ
คงลำบากใจเนอะคนเป็นแม่เป็นคนกลาง
สามีก็ยิงลูกตัวเองพ่อยิงลูก
แล้วก็ลูกก็บาดเจ็บก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ล่าสุดช่วงสายของวันนี้ค่ะตำรวจสพวิเศษชายชาญนำตัวนายละมัย
ผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
คือเขาก็เล่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าเมื่อวานนี้เขากำลังนั่งร้อยพวงมาลัย
คือช่วยนางสำริทร้อยพวงมาลัยจะเอาไปขายที่ตลาด
แต่ลูกชายเนี่ยค่ะ ไม่ช่วยพาเพื่อนมาที่บ้านมารวมกลุ่มกันแปดคน
ระหว่างที่ร้อยพวงมาลัยวงเล่าของลูกก็ เริ่มส่งเสียงดังขึ้นเรื่อย
ก็ตะโกนห้ามลูกชายก็ไม่ฟังนะคะ
แถมยังไปหักข้าวโพดของญาติมาต้มกิน
เขาก็เลยดุเรื่องที่ว่าไปเอาของคนอื่นมา
เจ้าของเขายังไม่ได้อนุญาตลูกชายก็ไม่พอใจเถียงกลับ
ก็เนี่ยค่ะทะเลาะส่งเสียงโต้ตอบกันไปมา
เพื่อนที่มากินเหล้าด้วยกันเนี่ยเห็นท่าไม่ดีก็แยกย้ายกลับไป
เขาบอกว่าเขายังอารมณ์ค้างก็เดินขึ้นไปบนบ้าน
หยิบปืนลูกซองและเปิดหน้าต่างยิงใส่ลูกทันที
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโมโหมากก็ตั้งใจจะยิงให้ถูกตัวของลูกชายด้วยค่ะ
ตอนนั้นพ่อโทษทีพ่อหยิบปืนพ่อคิดยังไงฮะว่าจะคือจะยิงไหมหรือจะแค่จะขู่ จะยิงเลย ไม่ขู่ยิงเชียว ยิงเชียว ก็ไม่รู้ยิงมันต้องตาย ไม่ไม่ตายยิงทำไมอะ อ๋อ ถึงตายเลยไหมพ่อตอนนั้น ครับ ครับพ่อ แล้วแล้วในวัน
นี้พอมันเกิดเรื่องแล้วรู้สึกแบบเสียใจไหม ทำไมพ่อ ก็ไม่เสียใจ ก็ถือว่า ให้เกิด เวลามันจะเกิดมันก็เกิด เนี่ยค่ะ ลูกอายุ สี่สิบแปด ปีก็
อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ ยิงเสียชีวิตตอนนี้พ่อก็กลายเป็นผู้ต้องหาค่ะ